ที่บอกไปสภาพอากาศช่วงนี้ฝนฟ้าแปรปรวนนะคะฝนหลงฤดูค่ะ
ทำกระบะสองแม่ลูกนี่นะลื่นถลายไปเสียหลักหมุนติ้วติ้ว
ไปชนกระบะอีกคันนึงข้ามเลนไปด้วยนะคุณผู้ชมสุดท้ายตกคูน้ำ
งานนี้เจ็บสี่คนค่ะ
คุณผู้ชมมาอย่างไวมับเข้าให้เลยเกิดเหตุช่วงเย็นวานนี้
ถนนสุขุมวิทย์สายสามตราดคลองใหญ่คือร้อยเมตรก่อนถึงวัดวิเวกวรารามตำบลเนินทราย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนี่นะคะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายด้วยกันค่ะ
รายแรกเป็นผู้หญิงก็คือนางสาวสิริรัตน์ดอกชบาอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นคุณแม่นะคะได้รับบาดเจ็บที่หน้าอก
เป็นคนขับกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวเนี่ยสภาพลงคลองลงคูกันไปเลย
เสียหลักตกลงไปคูน้ำข้างถนนค่ะสภาพท้ายรถพังเสียหายนะคะ
แล้วก็พบกับอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวอินทิราช่างเหล็กอายุสิบหกปี
ได้รับบาดเจ็บที่ต้นคอแล้วก็แขนซ้ายเป็นลูกสาวนะฮะ
สภาพด้านหน้าพังเสียหายยับเยินเลย
คนขับคือนายชัยชนะขาวอาราบอายุสามสิบห้าปี
ได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้ายแล้วก็ขาค่ะ
ส่วนนางสาวเมธิตาวิรันธนาอายุ สามสิบสอง ปี
ที่มาด้วยกันได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้าย
กู้ภัยผนมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสี่ราย

แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด
แล้วก็โรงพยาบาลตราดเรียบร้อยแล้ว
สอบถามนายพดุงศักดิ์สงวนหงษ์ค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนี่นะ
เขายืนฉีดย่าอยู่ในไร่มันเทศใกล้ที่เกิดเหตุ

ขับมาจากตัวเมืองตราดมุ่งหน้าไปทางคลองใหญ่
ถึงที่เกิดเหตุถนนมันลื่นคุณผู้ชม

หมุนข้ามเลนไปชนกับกระบะอีซูซู
ที่กำลังสวนทางมาแบบเต็มเลยค่ะ

ทำให้กระบะฟอร์ดเนี่ยถลายตกลงไปในคูน้ำค่ะ
คนขับกระบะฟอร์ดก็บอกว่า
เขากลับมาจากไปรับลูกสาวที่โรงเรียน
แวะซื้อกับข้าวกำลังจะกลับบ้านแหละ
ส่วนจุดที่เกิดเหตุตรงนี้นะคะ
ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าตรงนี้

แล้วทุกครั้งที่ฝนตกใหม่
ร้อยทั้งร้อยเขาบอกว่านับครั้งไม่ถ้วนแล้วจุดนี้นะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ต้องย้ำเตือนแบบนี้
ฝนตกถนนลื่นขับช้ามีสติ

เพราะเมื่อเช้าคุณขวัญบอกไปแล้วว่าฝนตกนะ

ดังนั้นขับรถดีนะครับ